ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวสุดสะเทือนใจของคนที่รักแมวกันหน่อยนะครับ
มันมีคลิปหนึ่งที่มีคนจับแมวให้งูกิน

คือขออนุญาตเซ็นเซอร์นะแต่แมวเลือดออกปากค่ะ เออ
เลี้ยงแมวแบบระบบเปิดนะฮะปล่อยให้ออกมาก่อความรำคาญนะครับ
จาระรถหลังคาบ้างก็จับแมวเป็นอาหารงู
ต่อมาผู้ชายคนนี้ก็โพสต์อีกครั้งว่าแมวตัวนี้นะมันถูกรถชนตาย
ยื้อแล้วมันไม่รอดก็เลยให้งูกินกันไปนะครับ
เพื่อไปสอบถามความจริงเพราะว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะ

เดี๋ยวเป็นแมวจรจัดบ้างเอามาให้งูกินเดี๋ยวแมวถูกรถชนบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
เมื่อวานเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะฮะ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
รวมกันที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านพักของนายนัฐกรนะฮะ
จันทานนท์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาเป็นผู้โพสต์นี้นะครับ
จากการตรวจสอบในบ้านมีทั้งงูหลามงูเหลือมถูกเลี้ยงไว้ในตู้
อย่างมิดชิดนะฮะก็ให้ทางด้านของเจ้าของเอาเอกสารการครอบครองไปแสดง
มีใบอนุญาตอย่างถูกต้องเขาบอกว่างูหลามในคลิปที่แชร์เนี่ยเป็นภาพเก่าแล้ว
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาเพราะว่าตนเองเนี่ยนะฮะเนื่องจากตนเองพบชาวบ้าน
ตะข่ายดักปลาแล้วก็มีงูติดตะข่ายนะตามลำตัวก็มีแผล
ก็เลยขอตัดตะข่ายแล้วก็เอางูมาเลี้ยงดู
ส่วนลูกแมวในคลิปเนี่ยเป็นแมวจรจัดนะฮะวันหนึ่งมันถูกรถชนตาย
พยายามช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้แล้วมั่นใจว่าลูกแมวมันตายแล้ว
ก็เลยเอาแมวเนี่ยมาให้งูกินตามคลิปนะตอนนี้งูตัวนั้นน่ะก็หายดีแล้ว
แล้วก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปเขาเคยชี้แจงไปแล้วว่าแมวโดนรถชนตาย
ส่วนคนที่ไปโพสต์เนี่ยเป็นคนรู้จักกันยอมรับว่าเคยมีปัญหากันมาก่อน

จากการตรวจสอบเนี่ยในบ้านเขาเนี่ยไม่พบงูหลามตามคลิปที่ปรากฏแล้วก็ยังไม่เข้าข่ายว่ามี
ความผิดเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์แล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่า
เพราะว่าตรวจสอบแล้วมีการลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
ตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ